บอกว่าผัวทำงานอยู่สำนักงานเขต
แล้วมาทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกสาวเลยนะ

ลูกสาวตัวน้อยพยายามห้ามพ่อไม่ให้ทำร้ายร่างกายแม่

จู่พ่อตรงมาปัดกล้องมือถือของแม่
แล้วเสียงลูกยังร้องอยู่เลยค่ะ ครับ
โอ้โหนี่ตอนที่ในต้นเนี่ยนะ
ปรีเข้ามาแล้วก็ปัดกล้องมือถือของทางฝั่งพยาบาลเนี่ยนะ
ตกแล้วก็ทำร้ายร่างกาย

จะเห็นตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุเลย

แล้วลูกลูกชุดนักเรียนแปดขวบนั่งซ้อนท้ายอยู่

โอ้โหแล้วพยาบาล

อยู่ข้างหลังนะต้นเดินตรงปรีมาแล้วนะ

ที่พยาบาลสาวเป็นคนเอามือถือถ่ายแล้วดูลูกน้อยสิคุณ
โอ้โห ลูกอะวิ่งไปจะห้ามอะค่ะ

กล้องถ่ายจากในร้านเสริมสวย
จะเห็นเลยอะตอนนั้นน่ะนี่อันนี้

จะได้ยินเสียงเด็กร้องด้วย
แล้วจังหวะนี้โอ้โหคุณผู้ชม

นี่ฮะได้ยินไหมฮะเสียงของเด็กกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่นะครับ
พยายามไปกอดพ่อเอาไว้คุณ
ดึงพ่อรั้งพ่อไม่ให้ทำแม่อะครับ
นี่ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเลยเมื่อเอ่อ
ตอนบ่ายสามโมงเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นคนที่พุ่งออกไปจากร้านอีกคนนึงไหม เป็น ค่ะ
เป็นผู้หญิงห้าวนะคะเป็นแฟนของพยาบาลนะ
พยายามจะไปแยกทั้งสองฝ่าย
พยาบาลที่โดนทำร้ายเขาไปร้องกับคุณเอกพบ

แล้วมีร่องรอยบาดแผลโอ้โหดูสิเปลือกตา
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอสายไหมค่ะ

เธอเล่าให้ฟังอดีตสามีเธอชื่อในต้น
ก็คบหากันมา เจ็ดแปด ปีมีลูกด้วยกันนะคะ

เพราะว่าต้นเหมือนกับอารมณ์ฉุนเฉียว
โมโหง่ายโมโหร้ายด้วยเธอก็ทนไม่ไหว
ก็ย้ายไปอยู่หอของโรงพยาบาล

ลูกสาวต้นเขาจะรับไปเลี้ยงดู

เธอก็ไปคบคนใหม่เธอก็ไปคบแฟนเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฝั่ง

แต่ว่าโดนในต้นอดีตสามีมาขู่ตลอดเลย
เจอที่ไหนนะจะตามไปฆ่า
เธอก็ต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อน
ดูสิแล้วดูเอารอยแผลต่างที่นิ้วที่มือมาให้ดูนะคะ
คือวันนั้นเนี่ยต้นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมามาที่ซอย
ตอนนั้นเธอไปหาแฟนเพราะว่าแฟนเปิดร้านทำผมอยู่อยู่ในซอยนี้แหละ
แล้วสาเหตุที่ต้นมาทำแบบนี้คงจะไม่พอใจ
ต้นน่ะนะมาขอรถคันนี้คืนแต่พอเธอไม่คืนให้
เพราะอะไรอะรถมันก็เป็นรถที่หามาด้วยกันก็น้ำพักน้ำแรงเธอเหมือนกัน
ต้นก็เลยมาก่อเหตุชนรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
แล้วหนูก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายคลิปว่าเขาทำรถหนู
หนูถามว่าทำทำไมเขาก็เดินปี่เข้ามาแล้วก็คือ
ชกหรือตีนี่แหละค่ะเข้าที่หน้าหนู
แล้วแฟนหนูก็เข้ามาห้ามแล้วก็เขาก็บีบคอหนูข้างนี้
ลูกก็เข้ามาห้ามช่วยกันห้ามค่ะ
เหมือนลูกทำแบบนี้เหมือนลูกภาวะว่าจะขึ้นรถหรือจะทำอะไรดี
หนูก็คือไม่ไหวเลยสงสารลูกมาก
เคยไปไปทำร้ายยันที่ทำงานเก่าก็เคย
ขู่ฆ่าประจำโดยเฉพาะโทรไปขู่กับพ่อแม่หนู
ว่าเจอหนูเมื่อไหร่ฆ่าหนูแน่นอน
พ่อแม่หนูต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้ประจำ
โอ้โหนี่พ่อแม่ผู้หญิงก็ต้องมารับรู้

โทรไปจะไปขู่ฆ่าลูกสาวเขาอะ
พอหลังจากเกิดเรื่องนี้นะคะตัวคุณแม่เองอะ
ห่วงเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวแปดขวบก็อยู่กับฝั่งในต้นใช่ไหม
แล้วลูกจะเป็นอะไรไหมเลยไปยื่นเรื่องต่อสารเยาวชนคุ้มครองการดูแลลูกสาว
เพราะว่ากลัวไงกลัวว่าเวลาที่ลูกเห็นพฤติกรรมรุนแรงของพ่อเนี่ย

ก่อนหน้านี้นะต้นเคยบอกลูกสาวแปดขวบบอกให้พกมีดไปโรงเรียนด้วย

ตอนนี้สารเยาวชนมีคำสั่งให้ตัวเธอในฐานะแม่เนี่ยนะ
มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วในต้นเนี่ยในต้นที่บอกว่าทำงานเป็นนักพัฒนาชุมชน
อยู่ที่สำนักงานเขตหลักสี่ไปแจ้งต้นสังกัดแล้วนะคะ
ตัวฝั่งอดีตภรรยาไปแจ้งต้นสังกัด
แต่ก็ได้รับคำตอบว่าอ๋อในต้นเป็นพนักงานชั่วคราว
แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทีนี้ถ้าเธอไปแจ้งความแล้ว
เพราะถูกทำร้ายแล้วก็สายใหม่ต้องรอดเข้าไปช่วยเนี่ย
ปรากฏเมื่อวานในต้นมาพบตำรวจนะ
ใช่ก็ไปที่สนสายไหมนั่นแหละค่ะ

ทะเลาะกันเรื่องลูกนี่แหละลูกสาวคนนี้
เพราะว่าฝั่งอดีตเมียก็อยากเอาลูกไปเลี้ยง

ตัวผมเนี่ยตัวต้นเนี่ยมีเวลามากกว่า
ผมก็ควรมีสิทธิ์ที่จะได้ดูแลลูกสาว
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดละต้น

เพราะว่าผมโดนอดีตเมียผมมาด่าทอ
พอมาด่าผมก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ต้นแล้วต้นไปขู่ฆ่าเขาได้ยังไงอะ
โอ๊ยขู่ฆ่าผมขู่มาตั้งนานแล้ว

ที่โพสต์โพสต์มันเรื่องเก่าแล้ว
ทะเลาวิวาสครับมันเป็นทะเลาวิวาสบันดาลโทษะอยู่แล้ว
ใช่เขาก็ด่าผมเหมือนกันเขาด่าผมกันแล้วผมก็ทวงรถไง
เขาก็พูดจาไม่ดี ผมก็เลยโมโห
ผมก็เลยไปรับลูกก่อนแล้วผมก็เลยมาก่อเหตุ

ใช่ก็หลายเรื่องครับเรื่องลูกก็เลย

ลูกคือยังไงคะพี่ เขาอยากจะได้ลูกหรือว่ายังไง

ประเด็นหลักก็เรื่องลูกนี่แหละค่ะต้นก็ไม่ยอมให้

ทีนี้พอมาทำกับเมียทำกับรถเมียแบบนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้เรื่องที่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดที่เข้าไปช่วยเหลือ
เขาต้องตามอยู่ก็คือเรื่องของการจะเอาเด็กมาให้แม่ดูแลได้หรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้อยากให้เด็กถูกทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เอามาดูแลก่อน
นี่ไงพอสารมีคำสั่งแล้วว่าให้แม่มีสิทธิ์ดูแลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

เรื่องของว่าใครมีเวลามากกว่าในการดูแลลูกแต่สาร
ท่านมองไปถึงความปลอดภัยของเด็กด้วยนะคะ